ฟุตบอลที่จะมีการแข่งขันกันในช่วงเย็นวันนี้
ก็บอกว่าเรื่องสปีดบอลยังต้องปรับปรุงค่ะ
ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชียค่ะ
โดยรอบรองชนะเลิศเจอกับคาซักสถานนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็ลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่อาคารชาติชัยหอใช้เวลา สอง ชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ
เน้นไปที่เรื่องของเกมรับการโต้กลับนะคะแล้วก็การรับเสิร์ฟ
รวมถึงแก้ไขข้อผิดพลาดจากนัดที่ชนะออสเตรเลียค่ะ
ซึ่งโค้ชด่วนก็มองนะคะว่าสปีดบอลยังไม่ดีเท่าที่ควร
พยายามที่จะทำให้มีสปีดบอลมากขึ้น
เพื่อให้สามารถเล่นกับคาซักสถานได้ง่ายขึ้นค่ะ
ส่วนการฝึกซ้อมที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือการเสิร์ฟ
การปรับจังหวะการบล็อกนะคะ
ซึ่งการที่จะบล็อกคาซักสถานต้องปรับจังหวะมากเหมือนกัน
เนื่องจากว่าคาซัคสถานจะเซตบอลที่หัวเสาค่อนข้างสูงค่ะ ศึกษามาพอสมควรนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ได้ประชุมกันก่อนมานี่นะครับ เพราะว่า คาซัคเองเนี่ยเป็นทีมที่เราไม่ได้เจอมาสองปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแต่เราเห็นเขาทุกครั้งนะครับ โดยลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยก็ยังคงรูปแบบเดิมนะครับ
แต่ว่าเพิ่มแค่เรื่องของ ตัวใหม่ๆเข้ามาแค่นั้นเองนะครับแต่รูปแบบการเล่นก็ยังคงเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ยังยึดสไตล์การเล่นที่เราต้องเจอเขาเหมือนเดิมครับผม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็มีคิวที่จะลงสนามช่วงเย็นวันนี้เวลาหกโมงเย็น